มีอดีตผู้ต้องหานะฮะที่เคยจับกลุ่มคุมขังในคดีเรียกค่าไถ่เรียกค่าคุ้มครอง ค่ะ
ออกมาบอกให้เสียแป้งเนี่ยมอบตัวเถอะ เดี๋ยวจะถูกวิสามันซะเปล่า
โดยคนที่ออกมาพูดในครั้งนี้นะครับก็คือในเอียดเซ่งเอียดนะฮะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ
นี้เหรอคะ นี่คืออดีตจอมโจรเรียกค่าไถ่ชื่อดังทางภาคใต้นะฮะ
เขาบอกเขารู้จักกับเสียแป้งเลยนะ เคยเจอกันนะฮะ แต่ตัวเขาเนี่ยเคยถูกจำคุกที่เดียวกับเสียแป้งนี่แหละ
เป็นคนพัทลุงด้วยกันนะครับ ในเอียดเนี่ยบอกว่าขณะนี้พื้นที่บ้านตระ สามารถขึ้นลงได้หลายจุดนะฮะ
ถ้าจะไปจากทางด้านล่างของเขาบรรทัศน์ บ้านตระมันไม่ใช่ บ้านหมู่บ้านที่แบบอยู่ลึกลับซับซ้อนแล้วนะครับ
ตอนนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์แล้ว ในสมัยที่เขาเคยก่อเหตุก่อคดีเขาไม่เคยหนีเข้าพื้นที่บ้านตระนะครับ
ส่วนเรื่องที่เสียแป้งจะออกมามอบตัวหรือไม่ในเอียดบอกว่าเขาคิดไม่ตรงกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่บางคนเคยบอกว่าถ้ามอบตัวก็ตายไม่มอบตัวก็ตายเป็นเขายังไงเขาก็ไม่ออกมามอบตัว
แล้วก็ไม่ใช่แนวทางให้โอกาสคนได้กลับใจที่ทำผิดแล้วสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้
เหมือนกับที่เขาเคยถูกจำคุกมายี่สิบสามปีกว่ามีค่าหัวหลายล้านบาท
แต่สุดท้ายเขาก็ออกมาเป็นคนดีได้ แต่ผบตรก็ออกมารับประกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่าบอกว่าถ้ามามอบตัวเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ปลอดภัย
แต่ถ้ามีการปะทะมีการต่อสู้ใช้อาวุธ
อันนี้มันก็ต้องเป็นความจำเป็นของเจ้าหน้าที่แล้ว
อ่าโดยอาจจะให้ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองระดับรัฐมนตรีเนี่ย
ออกมายืนยันความปลอดภัยเพิ่มเติมใช้หลักจิตวิทยาในการเจรจา
อาจจะไปคุยกับญาติของเสียแป้งก็ได้เพราะเสียแป้งเนี่ย มีเอกลักษณ์ก็คือ
เป็นนักเลงแต่ความจริงไม่ใช่คนโหดร้ายเท่าที่เขารู้จัก และในความ
เป็นจริงคนที่มีคดีไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลมีเงินเป็นพัน
ล้านหมื่นล้านแล้วหนีเข้าป่ายังไงสักวันก็ต้องถูกวิสามัน
ไม่อยากให้เสียแป้งเนี่ยดันทุลังไปต่อแต่ก็ดีใจที่ผบตรเนี่ยออกมายืนยันว่า
ไม่มีนโยบายเรื่องการวิสามัน ยกเว้นเสียแป้งจะต่อสู้
แล้วเป็นความจำเป็นของเจ้าหน้าที่ที่ต้องป้องกันตัว
มันไม่มากถ้ามีสามกระบอกมันต้องมีเป็นยี่สิบสามสิบกว่าน่าจะกลัวแต่
ถ้ามีสามกระบอกนั้นไม่มีความหมายแล้วครับ สู้เจ้าหน้าที่ไม่ได้
ถ้ามีตำรวจ มีชาวบ้านพูดคุยว่า มอบตัวก็ตาย
ไม่มอบก็ตายอย่างนี้ไม่มอบหรอกครับถ้าผมผมก็ไม่มอบผมสู้ตาย
ฉะนั้นให้เลิกพูดเสีย วันนี้ผู้บัญชาการพูด
ผมดีใจนะผมให้สัมภาษณ์ไปก่อนแล้วแต่ดีใจว่าท่านพูดดี
ต้องวิสามันแต่ถ้าเขาต่อสู้มีอาวุธสงครามเราก็ตำรวจต้องป้องกันตัว
นี่เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด
ผู้ใหญ่ต้องการันตี รัฐมนตรีหรือว่าที่มีการเกี่ยวข้องบ่อแป้ง
มอบตัวเถอะ มึงอยู่ตรงไหนกูไปรับเอง ห้องมีประชาสัมพันธ์
ถ้ามั่นใจว่าแป้งอยู่ในบ้านตาก ดังลุงหลบหนีอยู่ในมี
บอกว่าอยากบอกไปถึงเสียแป้งบอกลุงเอียดเป็นห่วงนะ

รักลูกรักเมียรักพ่อรักแม่

จิ๊บช้อยไม่เหมือนไม่เหมือนลุงหรอก
ลุงสามประหารพ่วงท้ายไปสองร้อยอ่าร้อยสี่สิบห้าปี
แต่ลุงยังพ้นโทษได้เราเป็นคนดีได้อย่างลุงเนี่ยติดคุกมายี่สิบสามปีนะอยากจะบอกกับแป้งว่า
แห้งยอมเถอะเงินก็มีทองก็มีอะไรก็มีแล้วพอเถอะ อยู่ที่ความพอใจ